ก็ไม่ใช่แค่ในส่วนของผู้ต้องหา
คือวันนี้คนที่อยากจะฟังว่าตำรวจจะแถลงว่ายังไง

เพราะว่าคดีนี้คนก็ติดตามแล้วก็
คือไม่ใช่ติดตามอย่างเดียวก็ช่วยกันค้นหาความจริงด้วย
ในมุมของหลายส่วนที่ช่วยกันค้นหาความจริง
แล้วก็ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างเช่นคุณสันทนะ
ฟังตำรวจแถลงในวันนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงนะคะ
ทีมข่าวเราก็ไปพูดคุย
คุณสันทนาเองเนี่ยนะคะบอกว่าพยานหลักฐานที่มีการแถลงในวันนี้

เพราะฉะนั้นเรื่องทางคดีประเด็นอื่นยังสามารถเปิด
ให้พิจารณาพยาหลักฐานเพิ่มเติมได้อยู่
ในมุมคุณสันทนาเนี่ยมองว่ามันยังมีประเด็น
ที่ยังเป็นข้อสงสัยอยู่พอสมควรค่ะ
คือข้อแรกตำรวจยังไม่มีพยานหลักฐานอื่นใด

นี่เป็นเพียงการรวบรวมข้อมูลที่เคยเห็นมาหมดแล้ว
แล้วเอามาเชื่อมโยงกันผ่านเทคนิคต่างค่ะ
สำหรับผมเนี่ย ได้ได้ติดตามบ้างนะขณะแถลงข่าวเนี่ย
มันมีประเด็นที่จะให้เชื่อโดยสนิทใจ
ว่าคดีนี้เป็นอุบัติเหตุเนี่ยผมว่าผมเรียนตรง
หากเป็นผมเนี่ยในการทำงาน
ผมคงยังไม่ให้สรุปปิดคดี

ผมเชื่อหลังจากการปิดการแถลงข่าวไปแล้วเนี่ย

ก็คงจะต้องมีคำถามอีกมากพอสมควร
เหตุผลแรกคือมันก็ไม่ได้มีพยานหลักฐานอื่นใด
ซึ่งจะทำให้เห็นแล้ว ว่ามัน ชัดเจนในคดีเลย
นี่ค่ะก็ถ้าอย่างนี้คุณสันทนาบอกว่า

ก็สามารถที่จะมาช่วยกันดูได้อีก
เพราะยังมีข้อสงสัยอยู่พอสมควร
ส่วนเรื่องบาดแผล ยี่สิบหก แผลเนี่ยค่ะโดยเฉพาะแผลใหญ่
ที่บอกว่ามันเข้ากับร่องรอยของใบพัดเรือเนี่ย
คุณสันทนามองว่าถ้ามันเป็นใบพัดเรือจริง
แล้วบาดแผลอื่นเกิดจากอะไร
เพราะว่าการแถลงไม่ได้ชี้แจงสาเหตุอย่างชัดเจน
เน้นไปเฉพาะร่องรอยของแผลชะกันที่ขาขวา
ที่สังคมสนใจเท่านั้นนะคะ
หลังจากนี้ค่ะจะทำหนังสือถึงพนักงานอายการ
รับผิดชอบคดีเกี่ยวกับพญาหลักฐาน

แล้วก็ยืนยันหลักฐานของตนเองนั้น
ไม่ได้เป็นการสร้างความสับสนค่ะ

สสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์
นี่ก็เป็นอีกคนนึงนี่ก็ค้นหาหลักฐาน
มีคลิปมีอะไรหลายชิ้นเลยนะคะ
สสเต้บอกว่ายังติดใจอยู่ค่ะ
ว่าทางตำรวจเนี่ยตอบคำถาม
ด้วยการใช้คำว่าสันนิษฐาน
สสเต้บอกอย่างนี้เพราะว่าเกรงว่าสุดท้ายแล้ว
ผลประโยชน์จะตกกับผู้ถูกกล่าวหา
แต่ว่าทางคณะอายการอาจจะมีวินิจฉัยให้สอบเพิ่ม
มองยังไงข้อมูลก็ไม่ชัดเจน

อยากจะให้ตำรวจไปสืบหาข้อมูล
ต่อถึงต้นต่อของการเสียชีวิต
รวมไปถึงบาดแผลทุกส่วนของร่างกาย
ที่อาจจะไม่ใช่เฉพาะใบพัดเรืออย่างเดียว
แต่ถามว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกยังไง

เพื่อช่วยคุณแตงโมขายความจริงค่ะ
ตำรวจยังต้องต้องตอบต้องตอบให้ได้ใช้ข้อสันนิษฐานไม่ได้

เดี๋ยวศาลเขาจะยกประโยชน์ให้จำเลยไง

หนึ่ง แตงโมตกตรงไหน

การตกกับเสียชีวิตมันคนละตำแหน่งกันนะ
เพราะว่าคนที่ว่ายน้ำเป็น
ต่อให้มีบาดแผลก็จะต้องไปได้สักระยะหนึ่ง

ไม่ใช่ว่าตกปุ๊บตายเลย อืม อันนั้นเป็นปฏิกิริยาจาก คนที่เขาตามคดีอยู่ไป หาหลักฐานกันมานะฮะคุณสันทนะกับคุณเต้มงคลกิจ ค่ะ อืม